เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีท่าทีมาจากสองพักที่

โดยมีนางสาวสุนัชชาโลสถาพรพิพิธ
รองประธานสสพรรคประชาธิปัตย์
แถลงผลการประชุมต่อสื่อมวลชน
ว่ามติในการโหวตนายกว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ

มีมติส่วนใหญ่งดออกเสียง

อันนี้ต้องนำเรียน ตามตรงนะคะว่า
ประชาธิปัตย์ไม่ได้รับการทาบเชิญในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไปโหวตเห็นชอบให้กับคุณเศรษฐา
พรรคประชาธิปัตย์จะงดออกเสียงครับ
ส่วนก้าวไกลโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคเนี่ย

มีมติจากที่ประชุมสสก้าวไกลก็คือไม่เห็นชอบนะ
สสก้าวไกลจะไม่เห็นชอบให้กับแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
มีเหตุผลสามข้อที่คุณชัยธวัฒน์ชี้แจงก็คือหนึ่ง
เป็นการไปจับคั่วกับพักสืบทอดอำนาจรัฐประหาร
ขัดต่อเจตนารมณ์ประชาชน

แต่เป็นการสยบยอมและต่อลมหายใจให้กับระบบการเมือง
ที่ไม่ยอมให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน

ไม่สามารถจะตระบัดสัตว์กับประชาชนได้
ครับ อืม การโหวตไม่เห็นชอบ
ให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
ไม่ใช่พิจารณาจากคุณสมบัติของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ตามที่มีการกล่าวหากัน
แต่เป็นการยืนยันในจุดยืนและคำมั่นสัญญา
ที่พรรคก้าวไกลได้มีไว้ให้กับประชาชน
ก็คือมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง
ซึ่งพรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะตระบัดสัตว์

เลขาไปแล้วแล้วหัวหน้าอยู่ไหนอะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้หัวหน้าพักอย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐครับ
ไปงานเปิดตัวภาพยนตร์ไทยที่สยามพารากรครับ ค่ะ
แล้วก็คุณพิธามองว่าการโหวตเลือกนายกในวันนี้
สะท้อนถึงความต้องการของประชาชนและประเทศชาติ
ส่วนอีกเรื่องก็คือการเดินทางกลับมาของอดีตนายกทักษิณเนี่ย
คุณพิธามองว่าเป็นสิทธิ
และควรเกิดขึ้นกับผู้ลิภัยทางการเมืองทุกคน
ส่วนจะไปติดตามการเมืองที่ไหนคุณพิธาตอบว่าอย่างไร

ว่าเป็นสิทธิพลเมืองขั้นพื้นฐาน
แต่ก็อยากจะให้มีสิทธิของแบบนี้เนี่ย

ในช่วง ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่ผ่านมา

แล้วก็การที่จะได้กลับบ้านเกิด

แล้วก็การเข้าสู่กระบวนการนิติรัฐนิติธรรม
ที่ ที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกันอย่าง

ก็เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนควรจะได้รับครับ

ทักษิณผมก็ คิดว่าเป็นเป็นนี่แหละคุณพิธาก็บอกวันนี้ดูหนังก่อนเป็น งานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องแมนสวงนะครับ ค่ะ ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแจ็คกะ
ลีนด้วยที่เป็นนักข่าวการเมืองภาคพิเศษให้เรา นะฮะ เอาใช่ใช่ เออ

กรณีที่มีข่าวว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงแก่นำพักเพื่อไทย

จะไม่ไปโหวตให้คุณเศรษฐาจากพักเดียวกันในวันนี้
ด้วยเหตุผลที่มีกระแสข่าวออกมาว่าไม่พอใจทิศทางของพักเพื่อไทย
เพราะว่าอาจจะส่งผลถึงเรื่องของการเลือกตั้งครั้งหน้าในอนาคต
ผมได้ตรวจสอบจากคนใกล้ชิดแล้วยืนยันว่า
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับท่านมีอาการป่วย นะครับ
แล้วก็มีจดหมายลาอย่างเป็นทางการถ้าจะเอาใบรับรองแพทย์ก็มี
เพราะตอนนี้นะครับท่านพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราชนะครับ
อันนั้นก็เป็นการปฏิเสธกระแสข่าวที่เกิดขึ้นได้
เมื่อกี้คุยกับคนใกล้ชิดเลยโทรมาโทรไปอยู่โทรไปโทรมาอยู่นะครับ
ยืนยันแบบนี้นะครับสำหรับกรณีของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง